คุณผู้ชมมาดูต่อข่าวนี้นะคะต้องบอกว่า
ส่งกำลังใจให้นางเอกชื่อดังของเรานะคะพี่สาวของดิฉันเอง

คือก่อนหน้านี้นะคะพี่กวางเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะคะ
หลังผ่าตัดเนื้องอกในมดลูกมาไม่ถึงสองอาทิตย์ค่ะ
ล่าสุดต้องกลับไปรักษาตัวต่อแล้วล่ะค่ะ
หลังต้องกลับเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลอีกรอบนึงค่ะ
เหตุเพราะจู่ตัวเองก็มีไข้ค่ะคุณผู้ชม
เพลียงอย่างต่อเนื่องมาเป็นอาทิตย์แล้วทานยาก็ไม่หายค่ะ

ตัวเองต้องเข้าออกโรงพยาบาลมาตั้งแต่วันศุกร์ค่ะ
คือวันศุกร์ไปโรงพยาบาลถึงสามรอบเนี่ยค่ะตามภาพที่เห็นเลยค่ะ
น้ำเลือดแล้วก็ปัสสาวะไปเพาะหาเชื้ออันตราซาวช่องท้องทั้งหมด
ตอนนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมไข้ยังไม่ลดเลยยังไม่พบว่าติดเชื้อในตรงไหนค่ะ
การรักษาก็คือการให้ยาทางเส้นเลือดนะคะเพราะว่ายาทานแล้วเอาไม่อยู่ค่ะ

คือผอมลงเลยแต่หน้าตายังสดใสอยู่นะคะ
พอเริ่มดีขึ้นค่ะพี่กวางก็เลยส่งเสียง

ไปอัปเดตแล้วก็ฟังเสียงพี่กวางกันหน่อยนะคะ
กวางขอบคุณแฟนๆไทยรัฐทีวีทุกคนนะคะ
ที่เป็นห่วงแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้กวางตลอด

แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดถึงกวาง
คืนนี้ฝากชมละคร เรื่องใหม่ล่าสุดของกวางนะคะ
ถ้าหายแล้วกวางจะมาส่งข่าวใหม่นะคะ

พี่กวางค่ะถ้าพี่กวางดูอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ

เพราะว่าเช้าวันนี้จริงมีนัดกับพี่นี่แหละค่ะ
ที่ไปกองมาเขามีวงสวงละครเรื่องนี้
บ่วงใบบุญเป็นละครที่พี่กวางแบบทุ่มเทมากจริง

เป็นการรับบทร้ายสุดขีดในรอบ ยี่สิบ ปีของพี่กวางเลยค่ะ
พี่กวางบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้คือมาสเตอร์พีชค่ะ
ถึงขนาดขอคุณหมอจะนั่งรถเข็นมาร่วมงานนะคะ

เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปไม่คุ้ม

ใช่นะคะแล้วก็ร่างกายอ่อนแอช่วงนี้
ไม่ควรแบบไปเจอคนเยอะมันเสี่ยงโควิดนะคะ
ก็อย่างที่บอกไปพี่กวางถ้าดูอยู่นะคะ

พี่กวางของหนูสวยอยู่แล้วเก่งอยู่แล้ว
แล้วเรื่องนี้พี่กวางร้องเพลงประกอบละครด้วยนะ
รับรองในเสียงกระเพาะอยู่แล้ว
บ่วงใบบุญเป็นเรื่องราวของแบบการสอนสอนใจคน
คือพี่กวางรับบทเป็นเหมือนแบบคุณนายอยู่ในสังคมที่ดี

คือมีสามีทำเป็นแบบโรงพระปั้นพระ
แต่จิตใจคือทุกคนก็มองว่าทำบุญตลอด